รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ยุคที่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถจบที่ออนไลน์

เงินอยู่บนอากาศแล้วแต่ใครคว้าได้

อย่างที่คุณพระดำบอกคุณผู้ชมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับแขกรับเชิญเราในวันนี้เนี่ยนะครับ
เรียกว่าเขามาจากเด็กต่างจังหวัด หรือตัวเขาเองก็บอกเขาเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเขาว่างั้นนะฮะ
มีเงินติดตัวนะฮะอยู่ในบัญชีเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาท
วันหนึ่งเนี่ยชีวิตเปลี่ยนมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างภายในหนึ่งปี
ซึ่งเขาเชื่อว่าที่เขารวยสุดเนี่ยนะพี่หนุ่ม
ครับ ขยันมานะดวงดีดวงเฮง แล้วก็การมูเตลู พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม
เลขนำโชคสร้างบ้านห่วงจ้งห่วงจุ้ย

เหรอสติมาปัญญาเกิดแต่อย่างพวกเราสติเตลิศก็หมดตัว
นี่ไงเอาละครับจะเตลิดหรือไม่รู้ไม่รู้นะฮะ
เดี๋ยววันนี้นะครับไปคุยกับทางคุณก๊อฟอัครนันท์บอสตัวพ่อของเอกทีนครับ

ก่อนอื่นบอกเลยว่าเราอาจจะชินภาพ

ขายของขายผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่น

ครับแล้วก็แต้ว

เขาบอกว่าคุณเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าวันนี้

ครับ การมูเตรูเนี่ยแหละ
ทำให้คุณเนี่ยมีวันนี้คือส่วนหนึ่ง

การมูการเสริมดวงการอะไรทั้งหมดเนี่ย

เนื่องจากตอนเด็กๆอะครับพี่ผมไปอยู่ที่อเมริกานะครับ

ก็แน่นอน

มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์อยู่แล้วเป็นทุนเดิม

แล้วตอนนั้นไปทำอะไรอยู่บ้างฮะที่นู่น ล้างจาน ก็ไปล้างจาน ภาษาอังกฤษยังไม่ได้ดี
อายุเพิ่งสิบเจ็ด สิบเจ็ดครับ ไปได้ทุนชื่อว่า Freeman

ไปที่ฮาวายตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีแล้ว แม่เราเป็นหนี้เยอะมาก
ทำยังไงดีที่จะแบบให้มีเงินส่งกลับมา
Plan ว่าโอเค ต้องไปทำงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่า ไปทำงานที่อเมริกาอย่างเงี้ยครับ
คนไทยส่วนใหญ่ไปทำเสิร์ฟอาหารไทย ไปล้างจานเราก็จะมีเงินประมาณเนี้ยครับ

จนแปดปีปุ๊บไปได้ประสบการณ์จากอเมริกาปุ๊บกลับมาใช้ชีวิตเมืองไทยเริ่มมีเงินหรือยัง
โอเคแต่ทีนี้คุณดูเหมือนก็สุขสบายแล้ว
แต่ทำไมในข้อมูลบอกว่าคุณเองเกือบจะฆ่าตัวตายเพราะความรัก
เออ มันเป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่า
คนทุกคนเวลาที่มันมีปัญหานะมัน
เราไม่รู้ว่าจะต้องปรึกษาใครแล้วตอนนั้นผมยังเด็ก

เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วกับชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยเอออยากจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
ซึ่งวันที่เราอยู่ข้างบนเราลงมาเราเจอพ่อกับแม่ลอยขึ้นมา

หลังจากนั้นผมก็เลยกลับมาแล้วก็โฟกัสที่งาน
มันเป็นจุดเปลี่ยนจากที่เรากำลังดับชีวิตลง
คุณก็เลยคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเลยล่ะ

แล้วทำให้คุณเริ่มจากรู้จักคำว่ามูเตรูมากขึ้น
อะไรคือการรู้จักคำว่ามูเตรู

ทุกคนทำไมชอบบอกว่า ยี่สิบห้า แล้วจะชีวิตจะไม่ดีเป็นจะ

คือไม่อยากให้สถานการณ์ของตัวเองไม่ดีเลยบวชก่อนครับ

หลังจากที่ผมบวชชีวิตผมดีมาก

ซึ่งคนอื่นบอกว่าเบนเจอร์เพศเนี่ยจะไม่ดี

ผมแตะได้เงินล้านแรกในชีวิต

มันได้ผลเนอะ

เริ่มจะเข้ามาสู่สายมูเรื่อยๆเรื่อย

ถ้าสมมุติเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตครับ

แล้วมันก็เป็นการจุดเปลี่ยนในการมูของคุณเหมือนกัน ใช่
ในระหว่างที่คุณบวช ครับ

ทุกครั้งก่อนบวชหนึ่งคืน
จะมีสิ่งบางสิ่งที่ทำให้ผมไม่กล้าบวช

ก่อนนอนไงมันจะมีเสียงคนเสียง

ส่วนใหญ่จะนอนที่กุฏิ

แต่วันที่งานบวชให้ผมนอนที่บ้าน
เราขอเริ่มการบวชครั้งแรกก่อนดีกว่า
ครั้งแรกเนี่ยผมบวชไม่ได้ครับเหมือน
พยายามมีคนพยายามผมให้ผมบวช

มีเสียงมากระซิบ

กระซิบแบบคือเป็นเสียงคนคุยกัน

กลัว บ่อยมากจน บอกแม่ผมครับว่าผีอำ

เนื่องจากมันบ่อยมากจริงในช่วงที่ก่อนบวชแม่ผม

ถ้าผีอำเนี่ยให้บอกว่า

หมายถึงแม่เนี่ยสอนว่าถ้าสมมุติโดนผีอำ
ให้พูดคำว่ากูไม่กลัวมึง

อายุเท่าไหร่

กลัวมากเพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้

แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้

ถ้าเหนื่อยมันจะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้

สองคืนสุดท้ายที่ผมเริ่มรู้สึก
มีคนมากระตุกผ้าห่ม

แล้วมีคนได้ยินมีคนเคาะประตูปังปังปังปัง

คือถ้าเห็นคนเดียวเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เนอ
แต่อยู่กันสองคน

พออย่างเงี้ยพี่พอมันเคาะปึ้งปึ้งปึ้ง
แล้วผมบอกใคร นะครับ

ซึ่งผมก็ย้อนกลับไปดูบ้าน

ยังไงพี่ก๊อฟก็ต้องบวชนะรอบนี้อะไรอย่างนี้ครับ

ผมรู้สึกว่า มันมีคนพยายามไม่ให้บวช
คือเนื่องจากผมไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงพี่

ป้องกันไม่ให้ผมไปไหน
เข้ามาในทุกรูปแบบ
แล้วคืนที่ผมไปบวช
ฟ้าผ่าลงไปกลางวัด ว้าย วันที่คุณไปบวชฟ้าผ่าลงไป กลางวัดฟ้า ตอนเที่ยงคืนเลยครับ
พี่ผมอยากไม่บวชเลยอะจริงๆมัน

ในความฝันจะเป็นแสงทองทอง เป็นควันทอง

ขอย้อนกลับไปนิดนึง คุณเชื่อเรื่องราวของลายเซ็นบ้างไหม
ตอนแรกไม่เชื่อครับ ตอนแรกไม่เชื่อเลย
แต่เห็นหลังบอกคุณเปลี่ยนลายเซ็นเลย

คือตอนแรกผมบอกว่าเนื่องจากนามสกุลผมเป็นนามสกุลที่พ่อ

เขาบอกว่า ตัวเลขรวมกันไม่ดี ถึงต้องเปลี่ยนขนาดนี้
ผมบอกผมเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่าแนะนำสกุลพ่อ

เป็นคนให้มาไม่แล้วผมเป็นหลานลูกคนเล็ก

แล้วเขาก็ พ่อทะเลาะอะพี่ไม่ยอมให้เปลี่ยน

แต่ก็ไม่ยังไงก็แล้วแต่นามสกุลต้องเก็บเอาไว้
คือผมก็ไปบอกอาจารย์ที่ดูให้เขาบอกว่า
จันเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนลายมือให้

อาจารย์ที่เปลี่ยนชื่อผมเนี่ยบอกว่า
ศาสตร์เดียวที่มีบนโลกใบนี้คือศาสตร์ตัวเลขนะ
พยัญชนะเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบนโลกใบนี้

แต่ตัวเลขมันเหมือนกันใช้เหมือนกันทั่วโลก
ดังนั้นเนี่ย ตัวเลขเลยมีความสำคัญมาก
คือเขาต้องเอานามสกุลกับชื่อจริงของคุณ มารวมกันเพื่อให้ตัวเลข ของคุณได้เลขเท่าไหร่ รวมกัน ซึ่งผมไม่รู้หรอกเขาคำนวณยังไง
สี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้ผมผมไม่ได้
นามสกุลทั้งชื่อนะรวมสี่สิบกว่า อ่าแล้วเป็นยังไง ใช่
ว่าเปลี่ยนแล้วเป็นไง หลังจากเปลี่ยนชื่อ ผมก็ต้องมานั่งสวดชื่อตัวเอง
ก่อนทุกวัน ทำบุญให้

พอคุณเปลี่ยนชื่อแล้วคุณต้องทำบุญพูดชื่อตัวเองบ่อยคัดลายมือคัดนามสกุล
พี่ผมเนี่ยเป็นคนขี้เกียจมาก แต่บรรจงขัดทุกวัน
เงินหลักแสนสามเดือนแรกที่เปลี่ยนชื่อมาเหลือเท่าไหร่

หมื่นบาทอ้าวแล้วมันดียังไงอะเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมา
ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าเปลี่ยนชื่อเลย

ชีวิตตกต่ำมากเลยครับพี่ ชีวิตแย่มาก
จน พอเข้าพีเรียดที่อาจารย์บอก
ผ่านสามเดือนปุ๊บ ผ่านสามเดือนปุ๊บ ผมทำ product ตัวที่ตัวแรก
ปรากฏว่าจากสามหมื่นมีเงิน

ทำไมคุณถึงเชื่อเรื่องตัวเลขเลขแปด
เลขแปดสำหรับคนจีนคือ รวย Infinity

ผมเชื่อว่ามีวันนี้ผมเข้าไปแล้วเหยียบตรงสะพาน
รู้สึก ขนลุก โอ้โห ทีนี้ต้องแบบสุดแน่เลย
แต่นี่คือองค์พระพิคเนตที่คุณไปสั่งปั้นขึ้นมาเอง
ผมยิ่งเชื่อเข้าไปอีกว่าตัวแทนผมเมื่อบูชาเหมือนกัน

มันก็เลยส่งผลให้สินค้ามันปัง
ทะเบียนรถตัวเลขบัตรเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขต่าง
ทะเบียนบ้านเลขที่บ้านทุกอย่างคือตัวเลขคือสำคัญ
ถ้าใครเกิดวันอาทิตย์เลขหนึ่งคือเลขประจำตัว

เลขคู่มิตรคือเลขห้าพระฤหัสบดี

เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ เงินหลักแสน สามเดือนแรกที่เปลี่ยนชื่อมาเหลือเท่าไหร่ ครับ

บาทอ้าวแล้วมันดียังไงอะ
ชีวิตแย่มาก จน

ปรากฏว่าจากสามหมื่นมีเงิน

อันนี้แค่เฉพาะชื่ออย่างเดียวหรือว่าคุณเปลี่ยนลายเซ็นด้วย

เปลี่ยนลายเซ็นด้วยเพราะคุณเปลี่ยนชื่อก็ต้องเปลี่ยนลายเซ็นอยู่แล้ว

เซ็นอยู่ไม่นานครับเพราะว่าเซ็นไม่ยาก

อยู่มาให้ผมตะวัดมั่วซั่วไปหมด

มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ผมเชื่อเรื่อยเลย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
คุณถึงเชื่อเรื่องตัวเลขเลขแปด เลขแปดสำหรับคนจีนคือ

โฟร์แปด แปดแปดแปดแปด ตัวแรก เงินเข้ามามากขึ้น ผมผมเริ่มซื้ออีกโฟร์แปด
มันเริ่ม double ขึ้น ผมอีกผมมีรถสามคันทั้งหมดเป็นโฟร์แปดหมดเลย
อืมมันมันก็กลายเป็น ดับเบิลทุกอย่างเลยครับพี่
ผมก็เลยเอาวะเบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยน แปดหมด
ขาดไม่ไม่กี่ตัวก็นอกนั้นแปะหมด

แสดงว่าคุณก็เลยจะเอาตัวเลขแปดมาอยู่ในวงจรชีวิตของคุณ
ใช่ครับเลขแปดสำหรับผมคือเลขแปดเลขของความรวย
แต่คนที่อาจารย์ผมเนอะที่ดูให้เขาบอกว่า
เลขแปดเป็นเลขของมหาอำนาจนะต้องใช้ให้ถูกต้อง

แรงไปไม่ดีซึ่ง ตอนแรกโมโหร้ายพี่
อย่างโทรเบอร์โทรเนี่ยที่มันมีแปดเยอะมาก
เขาให้ผมใส่กรอบสีน้ำตาลเพื่อคุมเลขแปดอีกที
เพราะเขาบอกว่าไม่ใช่หมายความว่าใครที่จะมีเลขแปดได้นะ

อันนี้เปลี่ยนตัวเลขเป็นอีกอาจารย์หนึ่งแล้ว อีกอาจารย์หนึ่งแล้ว

ตัวเลขก็จะมีอีกศาสตร์หนึ่งแล้วครับที่ผมเริ่มศึกษาแล้ว
แต่ก็ต้องบอกนะว่าจริงแล้วตัวเลขเนี่ยแล้วแต่บุคคลด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าใช้เลขแปดฉันต้องใช้เลขแปดต้องเปลี่ยนมาเป็นเลขแปดหมด

คนเนี่ยถ้าปุ๊บไปใช้เลขแปดไปตรงกับเลขเลขบางเรื่องก็ได้เหมือนกันนะ

กับศูนย์ก็อันนี้คือตามความเชื่อนะฮะ

หรือว่าบางทีเลขแปดผมอาจจะไม่ถูกกับเลขแปดมาใช้ก็ไม่ได้เหมือนกัน

บางทีแปดเขาบอกว่าแปดเยอะไปสำหรับคนบางคนก็ถือว่าฉุดดวงลงก็เหมือนกัน

แสดงว่าดวงของคุณถูกกับเลข๘
แต่อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่คุณจะต้องไปไหว้เป็นประจำก็คือสารเจ้าที่ฮ่องกง
ใช่ครับ คนไทยไปฮ่องกงเนี่ยจะไปไหว้วัดแชกงเมล
แต่ผมเนี่ยวัดแชร์โกเมลผมไปไห้ตั้งแต่ตอนไม่มีเงิน
ทำเครื่องเส้นเล็กจำได้เลยพี่
ปีหนึ่งจะไปประมาณสิบรอบ

คือมีมันก็จะมีเรื่อยแล้วเราก็ขยันเติม

คืออย่างนี้ครับบุญของเราเนี่ยมันหมดไปทุกวัน
ดังนั้นผมเชื่อว่าการไปบ่อยคือการเติมบุญผม
การไปฝากดวงไทยสิงเอี๊ยะเนี่ยครับ
คือการเสริมบารมีผม
แล้วเนี่ยอย่างนี้เพิ่งไปกลับมาเมื่อสามวันก่อน
ก่อนก่อนตรุษจีนแล้วอยากจะพาก็จะไปอีกรอบหนึ่ง
คุณก็เลยให้คนที่ทำงานกับพวกคุณเนี่ยจะ
คุณเชื่อว่าจุดที่คุณเริ่มต้นมาจากวัดกังหันแชร์กงหมิวเนี่ย

วัดนี้เป็นวัดที่เรียกว่าวัดกู้เงินพระเจ้า

วันนี้ตอนแรกพี่ผมไปขอเนี่ย

เป็นวัดที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักครับ

ใช่แต่เต็มไปด้วยอาคารเต็มทั้งหมดเลย
พอเข้าไปเนี่ยผมก็ไปขอครั้งแรกเนี่ย
กฎของเขาคือขอมาขอได้ต้องกลับมาขอใหม่

ผมไปขอจนรอบที่แล้วมาขอพันล้าน

แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ได้เราเนี่ย ครั้งนี้ที่กลับไปผมก็พาตัวแทนผมไป ไหว้

มันเหมือนการเติมทุกบ่อย

หนึ่งปีที่หลักแสนกลับมาเป็นหลักหมื่น
หลักหมื่นกลับมาเป็นหลักร้อยร้อยล้าน
ร้อยล้านคราวนี้คุณเพ้อฝันว่าจะพันล้านละแล้วคุณก็ได้พันล้านเพราะคุณ
เชื่อว่าคุณไปกู้เงินมาจากเจ้าแม่กวนอิมเออเออ ลดเนาะ ใช่ใช่ ใช่แต่ วัดที่ไปอะพี่ลองสังเกตนะที่ผมไป

ซึ่งคนจีนเชื่อว่าเทพเจ้าจะอยู่บนภูเขา

ซึ่งผมก็ยังผมไปไม่เจอคนไทยเลยครับ

แต่คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าคนคนนี้เขาเชื่อเรื่องพญานาคเหลือเกิน

อะไรคือเกิดขึ้นทำให้คุณเชื่อ
เชื่อแบบเต็มร้อยว่าพญานาคเป็นคนมอบทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณ
ความเชื่อแรกในการเชื่อในพญานาคคือผมไปคำชโนธ
ปีที่แล้วเนี่ยกระแสคำชโนธแรงมาก
แล้วผมก็คิดว่าอยากไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
พอเข้าไปข้างในพญานาคเนี่ย

เริ่มไปเริ่มต้นตอนธุรกิจแรกๆพาไปหกเจ็ดสิบคน

พอเข้าไปเรารู้สึกว่าโหที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย

เวลาเราข้ามไปตรงที่เราเนื่องจากเท้าเราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ย ไม่ได้ใส่รองเท้าอืม
ความที่มันสัมผัสอะมันมันมันรู้สึกว่าโอ้โหที่เนี่ย
ต้องแบบสุดที่จะที่จะเข้าไปอะครับคือ
คือผมเข้าไปไม่ได้เพราะเข้าไปอยากไปแก้ไปบน
แล้วผมเข้าไปคืออยากไปเจอสักครั้งหนึ่ง

เวลาวันนี้ผมเข้าไปแล้วเหยียบตรงสะพานนะไม่ได้เหยียบข้างในนะ

วันที่ไปก็
พอเข้าไปเราก็ไปขอไปไปนู่นไปนี่ครับ
ผมก็ได้บูชาองค์พญานาคมาองค์แค่นี้

หน้าที่ผมคือเอาน้ำใส่

มันเชื่อมโยงระหว่างตัวแทนผมที่ลาว

ซึ่งผมไปไหว้เนี่ยผมก็รู้สึกเขาบอกว่าผมถามตัวแทนลาวเขาบอกว่าตัวนี้เป็นต้นแม่น้ำต้นทางเข้าของลาว
ซึ่งมันเล็กมากเลยครับพี่แต่คนเราเชื่อมากเชื่อถือมาก

ซึ่งดูเหมือนไม่น่าเป็นสารแอ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกแต่ทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย ผมจะต้องไปไหว้ตรงนี้
ทำไมคุณถึงต้องไปไหว้ตรงหน้าพระธาตุ เขาบอกว่าถ้าเป็นคนลาวคนลาวส่วนใหญ่จะต้องมาไหว้ตรงนี้ครับ
มันเหมือนกับเป็นจุดกำเนิดของ คำชะโนดคือของไทยแต่ของเราคือตรงนี้
เคยมีปฏิหารอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตไหมฮะ ธุรกิจที่ประเทศลาวดังมากครับสินค้า
นี่ไง ขออนุญาตอยากเห็นพญานาคที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยขอไปดูได้ไหม ได้ได้ได้ไปดูที่ออฟฟิศครับ
โอเคงั้นขอไปดูหน่อยนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูองค์พญานาคที่ทางคุณก๊อฟเนี่ยเคารพแล้วก็บูชานะครับไปดูกันครับ วันนี้รายการมูไนท์บุกมาถึงบ้านนักธุรกิจขาหมู่คุณกอล์ฟเปิดบ้านให้เข้าชมองค์พญานาคที่ตนเคารพหวงแหนเป็นอย่างมากและที่พิเศษสุดๆเลยก็คือในวันนี้คุณกอล์ฟจัดพิธีกรรมใหญ่ไหว้องค์พญานาค
และองค์พระพิฆเนศโดยมีเจ้าพิธีมาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ดลบันดาลโชคลาภและความสุขแก่ผู้ร่วมพิธีกรรมครับ
วันนี้จะเชิญองค์พ่อไปทำพิธีใหญ่นะครับ
ปกติแล้วองค์พ่อจะวางไว้อยู่หน้าห้องนอน
เพราะว่าทุกครั้งที่กลับมาบ้านก็จะต้องไหว้ท่านนะครับ
แต่วันนี้ เราจะทำพิธีบูชา องค์พ่อปรางเอทีนนะครับ
นมามยธรรม พระอัญชเตรชปปรมาตเป

ไสดิมหิ ดิโยโย

ประโจทยา โอมพระกเนชามหาเทวา สัมฤทธังกุรุเมสทาในทุกสิ่ง โอมพระพิฆเนศเจ้า โอมพระพิฆ
รู้สึก อิ่มเอมใจ

เหมือนมันเป็นการเติมผลบุญบารมีอย่างเงี้ยครับ

เงินที่บูชาส่วนหนึ่งเอาไปบริจาคหรือทำทาน
มันก็ไม่ใช่แค่การมูเตหรือการการทำพิธี
ซึ่งผมคิดว่ามันก็มันเติมบุญ
ว่า โหเราเรารู้สึกดีมากที่ได้ทำอย่างทุกครั้งที่ผมไปฮ่องกงเนี่ย
นะครับปีที่แล้วนะผมไปฮ่องกงมาประมาณหกครั้ง ก็อย่างที่ที่ผมพูด
ก็คือไปวัดที่ผมนับถือ และทุกครั้งที่ไปเราก็จะได้ทองคำแบบเนี้ย
มานะครับในถุงหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะมีจริงๆมันจะมีทอง
ก้อนเล็กกับก้อนใหญ่ ผมก็จะชอบเอาก้อนใหญ่มานะครับ
อย่างนี้ คนจีนมีความเชื่อว่าเอาเงินกลับบ้านแล้วจะได้เงินเยอะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีลูกอมงี้ครับ ทุกครั้งที่ผมไหว้เสร็จเนี่ย
เขาก็จะให้อมลูกอมทุกอย่างที่เรากลับมาเป็นเรื่องของ
ความมงคลในชีวิตหมดเลย ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ความเชื่อครับ
ที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แรงศรัทธาที่เราหนุนนำ
สุดท้ายอย่างที่บอกครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้
มันไม่ได้เกิดแค่ความเชื่ออย่างเดียว แล้วก็เกิดผลลัพธ์แล้วผม
สำคัญคือผมก็ลงมือทำด้วย มันก็เลยบวกกับความเชื่อบวกกับการลงมือทำ
ก็เลยเป็นความสำเร็จ มีทั้งของขลังจากไทย และบินไปมูไกล
ถึงต่างแดนขนาดนี้ ถือเป็นนักธุรกิจขาหมู่
ตัวจริงเลยนะครับเนี่ยคุณกอล์ฟ
คุณนี่มูหนักเหมือนกันนะ ที่ออฟฟิศเนี่ย ครับ

เคยมีครั้งไหนที่เขามาบอกคุณว่ามีจริงไหม?
ผมไม่รู้ผมไม่เคยเห็นภาพที่เป็นรอยเกล็ดอะไรไม่เคยไม่เคยเจอแบบนั้น
แต่ผมเชื่อว่าเหมือนเราเคยเจอพระพุทธเจ้าไหมล่ะครับ

แล้วตำนานที่เกิดจากแรงศรัทธามันเลยกลายเป็น ผลลัพธ์
คือวันนี้นะพี่พี่เชื่อแต่พี่ไม่พี่พี่รู้ว่ามันคือตำนานแต่พี่ไม่เชื่อ

แต่วันนี้ผมเชื่อ มันเกิดศรัทธา

แต่นี่คือองค์พระพิคเนตที่คุณไปสั่งปั้นขึ้นมาเอง
คือจริงแล้วองค์น้องเนี่ยเป็นองค์ที่เขาขายอยู่ปกติ

ผมให้เขาทำปางเอกทีนสินค้าของผม

จริงแล้วมะดำเคยถามว่าพระพิคเนตสามารถเป็นอะไรก็ได้ไหม

ให้พระพิคเนธเป็นเพื่อนเรา

อยู่ที่จิตของเราว่าเราจะบูชาเขายังไง
คุณก็เลยคิดว่านี่แหละเอกทีนอะไรเนี่ยทำให้คุณร่ำรวย
คุณก็เลยทำพระพิฆเนศปางเอกทีเลย
สร้างขึ้นมาสององค์เอามาบูชา
ใช่ครับร้านเขาเป็นร้านเล็กมากครับ
ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะต้องเป็นร้านดัง

หลังจากที่ผมเอาได้รับมาแล้วผมโพสต์ลงเฟสเนี่ย
กลายเป็นว่าตัวแทนผมบูชากับผมเป็นหลายร้อย ร้านนั้นดังเลย
พี่ถามหน่อย เอกทีนี่คือ ครับ

มันคืออันนี้ฮะอ่ามันคืออาหารเสริม อ๋อคือ

คือเป็นตัวนี้เห็นตั้งหินตั้งอยู่ที่เขาใส่ไข่ของเรานะ

เยอะ โอ้โหหลาย แล้วในนี้มีกี่ชนิดฮะ

ซึ่งผมก็แค่ทำมันให้เป็นกินง่ายขึ้น

แล้วผมยิ่งเชื่อเข้าไปอีกว่าตัวแทนผมเมื่อบูชาเหมือนกัน
มันกลายเป็นศรัทธาร่วมกันนะครับ

ปังเอทีนมันก็เลยส่งผลให้สินค้ามันปัง
คุณเชื่อว่าวันนี้ทุกทั้งหมดทั้งมวล
คนเราเก่งขยัน
มันทุกคนอยากรวยอยู่แล้วล่ะครับพี่
แต่ส่วนหนึ่งคุณเชื่อว่าการมูเตลูการทำบุญ

ผมแบ่งการบริหารเงิน หกสิบ
เนี่ยเอาไว้ทำทุนต่อ

คำว่าทำบุญมูเตรูเสริมดวงเสริมคุณเอาหมด

ขอโทษคุณก๊อฟมีพวกเครื่องรางอะไรพกติดตัวบ้างไหม

ไม่พกเลย ฝังฝังตะกรุดอะไรไหม อ้าวแล้วเวลาเจอผงเจอผีคุณทำยังไง ไม่พก ไม่มีฮะ

ห้อยพระยังไม่ห้อยเลยเธอ ครับใช่
เห็นบอกว่าการมูที่สุขใจที่สุดคือการไปต่อลมหายใจให้คน

เมื่อสามเดือนที่แล้วครับพี่มีน้องคนหนึ่งเป็นตัวแทนส่งมาบอกว่า
มีเด็กคนหนึ่งเป็นโรคพิการซ้ำซ้อนอยู่ได้อายุได้เจ็ดเดือน
แล้วโรงพยาบาลกำลังจะไล่เขาออกเพราะว่าแม่เขาเป็นคนจนมาก
ใช่สองแสนตอนแรกไปซื้อมาสี่แสน
เขาเห็นว่าผมไปทำบุญเขาก็ ลดให้ ลดให้
ตอนนี้เด็กคนนี้ออกไปอยู่ที่บ้านได้แล้ว

ซึ่งมันคือการต่อลมหายใจคน

แต่ เงินอะพี่ที่ มันเอาไปให้เด็กอะ
มันคือทำให้ครอบครัวเขาอย่างน้อยมีความสุขมากขึ้น
แทนที่เด็กคนนี้ ถ้าไม่มีเราเขาตายแน่นอน

น้องยิ้มได้แล้วนะเพราะว่า ใช่ ดังนั้น ผมผมผมจะบอกกับทุกคนว่า ผมมันก็สุขใจเรา เนอะ
คือคุณต้องคุณใช้สังคมแล้วอะ คุณต้องคืนสังคมบ้างนะ

เชื่ออย่างนี้ตัวเองเป็นคนเชื่ออย่างนี้

ถ้าสมมุติอันนี้อาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดหรือเปล่า

เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยคนเขาหมดแขกรับเชิญมาอย่างนี้

ถ้าสมมุติเราได้มีโอกาสทำบุญแบบกระทันหัน

แบบว่าเขาเดือดร้อนอย่างครั้งหนึ่งคนไฟไหม้บ้านมา

ทำไมเมื่อกี้ถึงตกใจพูดถึงเรื่องเคสไฟไหม้คืออะไร?
มีคุณลุงคนหนึ่งบ้านเขาไฟไหม้

คือคนอิสลามเชื่อว่าการทำอุมเราะฮัจญ์เนี่ย

เขาเก็บเงินไว้ทั้งชีวิตเขา เออ

กลับไป เงินไหม้หมดเลย

มาในเฟสตัวเองแบบให้ตัวแทนช่วยกันหน่อย
ทุกคนระดมเงิน โอนกันแบบ
มันมีสิบบาทยี่สิบบาททุกคนโอน
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณศาสนาอะไรแล้วพี่มันอยู่ที่ว่าทำแล้ว สุขใจ สุขใจไหมสุขใจไหม
เขาบอกทุกครั้งที่ทำบุญแล้วสุขใจนั่นแหละคือผลบุญที่สูงที่สุด
ยิ่งผมทำบุญแล้วพาคนไปเยอะๆมันจะมันจะเต็มอิ่ม
คือคือถามว่าทุกวันนี้ทำขนาดไหนผมว่าผมทำเยอะ
แต่ที่สุขใจไปกว่าคือผมสอนให้ทุกคนที่อยู่ข้างผมทำเหมือนกัน
เห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทุกวันนี้พระที่สำคัญที่สุดของคุณเนี่ยคือความกตัญญู ครับ

พ่อกับแม่เนี่ยเหมือนเปรียบ เป็นพระรัตนไตรอยู่ที่บ้าน
ถ้าวันนี้คุณมีชีวิตดีแต่คุณไม่ดูแลพ่อแม่
คุณไม่มีสิทธิ์สำเร็จในธุรกิจหรือชีวิตของคุณ
และทุกครั้งที่ผมเจอปัญหา มันจะมีแรงลองเสียดทานไม่ให้ผมลดลงไปจม
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกวันนี้การที่พ่อแม่ผมมีความสุข
ไม่ได้มีความสุขเพราะลูกมีเงินเยอะ
แต่มีความรู้สึกว่าพอลูกยังพอลูกเห็นคุณค่าของแม่พ่อ
พ่อแม่ผมจะมีความสุขมากทุกครั้งที่ผมทานอาหารที่เขาทำ
ณปัจจุบัน ไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่จะคุย
แต่แบบเขาอยากได้แบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ

มูด้วยความเชื่อบวกความรัก

มูเพราะโอ้เห็นคนมูแล้วรวย

ไม่ได้ใส่ใจลงไปในมูอะ

ใช่ ทำใหญ่มาก
แต่พี่ไม่ได้ใส่ความรู้สึก เข้าไปใน
ในใจ ลึกๆไม่ เชื่อแต่ อยากทำตามเขา การ ในมู พี่
ขอบคุณนะฮะขอบคุณที่แวะเวียนมาเป็นแขกของเรา ขอบคุณครับ

ช่วงหน้าอย่างที่คุณบอกว่าส่วนหนึ่งที่คุณรวยมาเพราะคุณเชื่อเรื่องศาสตร์ตัวเลข ครับ
จริงไหมฮะว่าถ้าตัวเลขอะไรอยู่รอบตัวเราแล้วเนี่ยจะมีอิทธิพลกับชีวิตเรา
ช่วงหน้ามูขั้นเทพกับอาจารย์รักษ์เลขานิเทศฮะ
ทะเบียนรถตัวเลขบัตรเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขต่างทะเบียนบ้านเลขที่บ้าน

แต่ละคนเนี่ยจะเหมาะกับเลขแบบไหนอาจารย์ที่ต้องดูตามราศีไหม
ดูตามวันเกิดถ้าใครเกิดวันอาทิตย์เลขหนึ่งคือเลขประจำตัว

แล้วน่ากลัวมันจะเกิดเหตุเพศภัย
ไฟไหม้การก่อวินาศกรรมเครื่องบิน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
มูขั้นเทพแม่

เรียกว่าเป็นมูขั้นเทพจริง
อาจารย์ หลายๆคนวันนี้เราจะต้องยอมรับนะว่าไง
ตัวเลขมันอยู่รอบตัวเรามาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณ
ตั้งแต่เขาคิดประดิษฐ์ตัวเลขมากันเนี่ย

ว่ามันอาจจะต้องย้อนกลับไปถึงที่ว่าไม่จำเป็นต้องคิดประดิษฐ์ตัวเลข
เรียกว่าในอดีตการใครเกิดมาก็ต้องมีเลิกยามงามดีต่างๆนานา

จุดเลขเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตมนุษย์มาก

ถ้าเป็นมนุษย์ที่จะต้องใช้เรื่องของตัวเลขมันก็สำคัญ
เพราะมันมีความหมายของวันเดือนปีที่เคลื่อนไปถูกต้องไหม
มนุษย์ผู้ยังอยู่ในโลกียะวิสัยไม่ใช่แปลว่าไปบวชละต่อทางโลกนั้น

ตัวเลขที่เป็นวันเกิดของเราตัวเลขที่วันเกิดของคนสำคัญที่เรารู้จัก
หรือจะเป็นตัวเลขทะเบียนรถตัวเลขบัตรเบอร์โทรศัพท์
ตัวเลขต่างทะเบียนบ้านเลขที่บ้านทุกอย่างคือตัวเลขคือสำคัญ
บ้านเลขที่บางคนแบบโอ้โหซื้อมาตั้งแพงอยู่ใจกลางเมือง
แต่ถ้าบ้านเลขที่ไม่ดี ก็อยู่ไม่เจริญจริงไหมอาจารย์
อาจารย์มองอีกมุมหนึ่ง ตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ไปได้ตัวเหตุแห่งการได้มา

ถูกต้อง คุณหนุ่มเนี่ยอาจจะได้บ้านเลขที่บ้านเลขที่หนึ่งหรือทะเบียนรถทะเบียนหนึ่ง
แต่ในเวลาหนึ่งคุณหนุ่มก็เลือกไม่ได้มดดำก็เลือกไม่ได้ถูกต้องไหม
แล้วยิ่งพอไปอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรบางทีมันแบบเลขเขาก็ถูก ล็อกมาให้อย่างนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็เลือกไม่ได้
กำลังจะบอกให้ฟังนะว่าคนบางคนเนี่ยชีวิตเขามีความโลดโผน เฉิดฉาย แปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ
ผมไม่อยากให้เรื่องตัวเลขเป็นเรื่องที่ไปมอมเมาคนทั้งประเทศว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีตัวเลขนี้บ้างอย่าอยากครับ
ถ้าถึงคุณไม่ถึงที่ที่จะมีคุณก็จงดำรงสิ่งที่เป็นให้ดีที่สุด
แล้วพิจารณาสังเกตว่าเราเกี่ยวข้องกับตัวเลขอะไรบ้างอย่างน้อยก็มีสติ
ในการรู้ว่าอ๋อบัตรประชาชนเราเลขนี้อ้อบ้านเลขที่เราเลขนี้
แล้วชีวิตมันเป็นอย่างไรเราสังเกตสังการในความเป็นไปเมื่อวันใด
อาจารย์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลขไหนเฮงเลขไหนชงชีวิตมนุษย์เราจะรู้ได้ไง
รู้เมื่อไปดูดวงไง หมอดูเขาจะบอกเลยว่าคุณเกิดวัน อาทิตย์ อ๋อเหรอ
เลขที่ถูกกับคุณก็คือเลขห้าเลขหนึ่งเลขห้าเพราะอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
อาทิตย์คือเลขหนึ่งมันมีหลักโหรศาสตร์เลย เลขหนึ่งพระอาทิตย์
เลขสองพระจันทร์เลขสามพระอังคารเลขสี่พระพุทธเลขห้าพระฤหัสบดี
เลขหกพระศุกร์เลขเจ็ดพระเสาเลขแปดพระราหูเลขเก้าพระเกต มันจะมี
กำหนดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วแปลว่าอะไรเราจะรู้มดดำ
เกิดวันอะไร พฤหัสบดีเพราะฉะนั้นมดดำก็จะเป็น พฤหัส
มิตรเป็นคุณแก่เลขห้าดาวพระฤหัสบดีเลขหนึ่งดาวอาทิตย์แล้ว
ดำก็ต้องห้ามถ้าเป็นทักษะนะเมื่อตั้งทักษะขึ้นมาเนี่ย
เลขที่เป็นกาลีห้ามใช้เพราะฉะนั้นต้องห้ามเลขเจ็ดเพราะเจ็ดเป็นกาลี พฤหั
สบดีเป็นบริวารคือตัวเองคนทุกคนที่มีวันเกิดมันก็จะมีกาลี
ตัวเลขก็คือเรียกว่าต้องดูด้วยว่าใครคนไหนเกิดวันอะไร
ถูกต้อง แล้วก็ต้องไปแมทอีกทีว่าคนคนนั้นเนี่ยถูกกับ
เลขอะไรหรือไม่ถูกกับเลขอะไร ถ้าดูให้ลึกอีกต้องไปผูก
ดวงดูว่าแล้วเมื่อเอาดวงชะตานี้เอาวันเดือนปีเกิดเวลา
เกิดมาผูกดวงแล้วเลขอะไรในดวงเป็นอริมรณะวินาศหรือเจ้า
เรือนอลิมรณวินาศก็ลึกขึ้นมาอีก เอาอย่างตอนเนี้ยอะผมเห็นคนก็พูด
กันเขาบอกว่าไม่นิยมให้คนใช้เลขสี่ เขาบอกว่าคนจีนเหมือน อืม
กับมองเป็นซีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็จะบอกว่าไม่ให้
ใช้เลขเจ็ดเลขสามอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันไม่ใช้ไม่ได้อะ ผมถาม
หน่อยคุณหนุ่มเราเลือกได้ทุกเรื่องไหมตัวเลขเนี่ย ไม่ได้ โทรศัพท์ ไม่ได้หรอก

เครื่องบินขึ้นสายการบินเราจะบินไปเนี่ยแล้วต้องแล้วต้องไปต่อสาย
ไม่ได้ถ้าคนดวงมันจะซวยเนี่ยมันก็ต้องโดน เข้าใจยัง ทีนี้ไอ้ถามว่าเลือกได้เนี่ยเลือกได้เลือกได้นะเลือกได้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจตามศักดิ์แห่งการมีอืม มัน ก็อยู่ที่ดวงตัวเราด้วย
ในทรัพย์ เบอร์โทรศัพท์พอจะมีกำลังซื้อว่าถ้าซื้อเบอร์นี้แล้วเขาว่ามันดีก็ซื้อเถิดเพราะอะไรก็พอจะ
มีเงินซื้อได้ ข้อสองสบายใจ สบายใจ แต่ละคนเนี่ยจะเหมาะกับ
เลขแบบไหนอาจารย์ที่ต้องดูตามราศีไหมหรือยังไง ดู
ตามวันเกิด ใช่ เอาสรุปสั้นๆเลยไหม สรุปสั้น อย่างที่อาจารย์บอกมาเมื่อกี้ อ่า
ถ้าใครเกิดวันอาทิตย์เลขหนึ่งคือเลขประจำตัว เลข คู่มิตรคือเลข จดเลยนะจดเลยนะจดเลย นะ
พฤหัสบดี เลขห้ามคือเลขหก ใครเกิดวันจันทร์เลขประจำตัวคือเลขสอง
เลขคู่มิตรคือเลขสี่นะ เลขที่ไม่ควรใช้ ก็คือเลขหนึ่งพระอาทิตย์เป็นกาลี
คนเกิดวันอังคารเลขประจำตัวคือเลขสามเลขคู่มิตรคือเลขหกพระศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา
เลขที่ไม่ควรใช้เป็นการีสำหรับอังคารก็คือเลขสอง
ต่อไปคุณเกิดวันพุธกลางวันพุธกลางวันนะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงก่อนก่อนค่ำนะ
เลขประจำตัวก็คือเลขสี่และเลขคู่มิตรก็คือเลขสอง
จันทร์กับพุทธเป็นคู่มิตรกัน จันโฉมตรูพุทธนงเยาสองกับสี่เป็นคู่มิตรกัน
แล้วเลขที่เป็นศัตรูหรือไม่ควรใช้ก็คือเลขสามเพราะเป็นกาลีของคนเกิด อันนี้คือวันพุธใช่ไหม กลางวัน

พุธกลางคืนก็คือราหูเลขประจำตัวคนเกิดพุธกลางคืนก็คือเลขแปด
เลขคู่มิตรก็คือเลขเจ็ดพระเสาเสากับราหูมีต่อกัน
เลขที่ไม่ควรใช้สำหรับพูดกลางคืนก็คือเลขห้าพฤหัสบดี
ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเลขประจำตัวเลขห้า
คู่มิตรก็คือเลขหนึ่ง เลขไม่ควรใช้ก็คือ เลขเจ็ด
ต่อไปคนเกิดวันศุกร์เลขประจำตัวคือเลขหก
เลขคู่มิตรคือเลขสาม เลขไม่ควรใช้คือเลขแปด เพราะเป็นกาลี
คนต่อไปเกิดวันเสาร์เลขประจำตัวเลขเจ็ด
มิตรก็คือเลขแปดเลขไม่ควรใช้ก็คือเลขสี่
คนไม่รู้วันเกิดเลยเลขเก้า
พ่อแม่ไม่ได้จดเอาไว้จำไม่ได้ผิดเพี้ยน

ใช้เลขเก้าไปเลยใช่เพราะอะไรอาจารย์

เวลาคนไม่รู้วันเกิดเขาจะใช้เก้า

แต่อย่างบางคนเนี่ยอย่างแขกรับเชิญของเราคนที่แล้ว
คนอะไรก็แล้วแต่ห่วงจุ้ยทั้งหลาย

เพราะว่าเขามีความเจริญแล้วไง
เขามีความเจริญเรื่องหน้าที่การงานเรื่องทรัพย

ถ้าสมมุติมีเลขแปลกเยอะมันคือความหมุนเวียน
มันเป็นความเชื่อที่ทำให้เขาสบายใจ

เมื่อเขาสบายใจแล้วเขารู้สึกมีกำลัง

บ้านเลขที่ถ้าไม่ดีแต่ว่าเราอยู่มานานแล้วเนี่ย

ทำยังไงบางคนก็บอกให้เอาเหรียญเอาทองติด

ถ้าคนในบ้านนั้นมีศีลมีธรรม
คนในบ้านนั้นคิดดีทำดีไม่ผิดกฎหมาย

คนเป็นประธานของบ้านสวดมนต์ไหว้พระมีศีลมีธรรม

ถ้าคนในบ้านที่เป็นประธานเป็นคนไม่ยึดคุณธรรม

การที่เราจะเอาอะไรก็แล้วแต่มาปิดมาทำเนี่ย

เอางี้ละกันถ้าเกิดทำแล้วสบายใจก็ทำไป
แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เชื่อเรื่องแบบนี้

เป็นบ้านที่ผมมีหลังแรกในชีวิต
ที่ผมก่อนหน้านั้นไม่มีบ้าน
บ้านนี้คือมงคลของชีวิต
บ้านนี้กู้ซื้อตั้งแต่ไม่มีเงินเลย

จะต้องยืมเจ้าของโครงการไปผ่อนดาวกับธนาคาร

แล้วบ้านเลขที่บ้านที่ได้มาก็เลขที่๒

แล้วต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนราช
วุ่นวายภายในเองในหมู่บ้านที่เราไม่ได้เปลี่ยน
แล้วสุดท้ายเราก็ได้บ้านเลขที่บ้านเลขที่สอง

แต่ศักดิ์แต่ว่าใช้เรายังนำพ่อแม่ทำบุญทำทานสร้างกุศลฟังเทศ
ทำเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เป็นคนมงคลในบ้านเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันอยู่ที่เรา สิบสามมีนาคมแล้ววันนี้ มีปรากฏการณ์อะไรไหมเดือนนี้ อ่า ตอนนี้มันมีอยู่อย่างนะว่า
เดือนมีนาเมษาเนี่ยมันมีเลขสอง
มีดาวสองดวงที่โคจรสมาศัพท์สัมพันธ์กันแล้วน่ากลัว
คือดาวอังคารกับดาวเสา
มันมีผลยังไงดาวอังคารกับดาวเสา
คือเมื่อดาวเสาคือเลขเจ็ด

ไฟไหม้การก่อวินาศกรรมเครื่องบินตก

หรือเล็กเล็กสำหรับคนทั่วไปใหญ่สำหรับระดับประเทศ

ประมาณสักมีนาเมษาประมาณนี้นะ

ดาวอังคารเนี่ยมันมันโคจรสัมพันธ์
ทับกันแค่สี่สิบห้าวันในช่วงนี้ช่วงเดียว

ธนูมิถุน
ธนูกับมิถุนเมื่อดาวสองตัวนี้นะฮะ
คนเกิดวันอังคารวันเสาร์
คนที่เกิดวันอังคารวันเสาร์ธนูมิถุน
จะมีเอฟเฟคยังไงเมื่อดาวสองดวงนี้มาโคจรมาเจอกัน
ระวังอุบัติเหตุระวังเรื่องของการแตกแยกระวัง
อย่าหัวร้อนต้องระวังให้มากเข้าใจไหม น่ากลัว เหรอ แล้วมีวิธีแก้เคล็ดไหมอาจารย์เมื่ออังคารกับดาวดาวเสาร์กับดาวอังคารโคจรมาเจอกัน

หาจตุคามรามเทพรุ่นใดก็ได้

พญานาคาราชเป็นโพธิสัตว์อย่างหนึ่งแฝนเทพเทพทั้งหลายเพราะเทพจะคุ้มภัย
หลวงปู่ทวดก็เป็นพระโพธิสัตว์นะนโมโพธิสัตว์โตใช่ไหม
หรือว่าจะเป็นจตุคามรามเทพบุญไหนก็ได้พญานาคเลยก็จะพวกนี้กับการภัย
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้

อังคารนะฮะทางไทยรัฐทีวี

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน